เมื่อวานนี้ตอนเช้าคุณผู้ชมเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเขาก็เข้าป่าไปแล้วทีนี้ไปเจอพรานป่า
เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเลยว่าจะขอตรวจค้นหน่อยเอ๊ะไปล่าสัตว์ป่ามาหรือเปล่า
ไอ้ฝั่งพรานป่ามันไม่ยอมยิงสู้เลย
นี่ครับสุดท้ายเนี่ยพรานป่าโดนยิงไปนะคุณผู้ชม โดนยิงบาดเจ็บแล้วใครปฐมพยาบาลให้ก็เจ้าหน้าที่นี่แหละ ค่ะ อ๋อ
ยิงเองแล้วก็ปฐมพยาบาลให้เองเลยครับคือเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ลาดตระเวนในพื้นที่ครับกระทั่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในป่า
ห้วยกุมเขตพื้นที่บ้านภูไซตำบลห้วยแม่เพรียงพอได้ยินเสียงปืนดังปั้งก็เลยต้องมาตรวจสอบ
ไปลาดตระเวนเจอพรานป่าสองคนที่มาลักลอบล่าสัตว์ครับ พอจะขอค้นตัวอ้าวไม่ให้แล้วก็ยิงปะทะกัน
พรานเนี่ยโดนยิงเข้าไปข้อเท้ากับขาบาดเจ็บนะเจ้าหน้าที่ก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แล้วก็ลำเลียงตัวลง
จากเขาครับส่งโรงพยาบาลแก่งกระจาน ในที่เกิดเหตุก็ไปพบเจอละว่าไอ้พรานมันไปล่าอะไร ข้างแว่นนะ ข้างแว่นหกตัวเป็นซากแล้วนะก็คือตายแล้วอะคุณผู้ชม

เนี่ยโอ้โหกองอยู่ที่ก้อนหินครับ
แล้วก็ไปเจอปืนลูกซองยาวติดลำกล้องหนึ่งกระบอก

แล้วก็เครื่องกระสุนปืนจำนวนมากเลย
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อจะดำเนินคดี

ค่างแว่นเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะคุณผู้ชม
และเป็นสัตว์สำคัญของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ฝ่าฝืนล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโทษหนักครับ

ปรับไม่เกินห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ